ใครถูกรางวัลหรือใครที่ไปซื้อมาแล้วเก็บอยู่กับตัวเช็คก่อนนะจ๊ะ
ดูดิเฮ้ยสลากปลอมระบาดแล้วแบบระดับหลายร้อยใบ ครับ
แล้วในพื้นที่เราเป็นอย่างไรตอนนี้โอ้โหแม่ค้านี่แทบจะเป็นลมนะคะ
แม่ค้าเร่ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะชาวจังหวัดขอนแก่น
เขานำสลากินแบ่งรัฐบาลจำนวน
ไปแจ้งความกับตำรวจให้ดำเนินคดี

เธอก็เลยบอกว่าอ่าถ้างั้นก็เอามาละกันเดี๋ยวรับซื้อไว้ทั้งหมดเลย
ก็มีการโอนเงินไปนะคะเมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์
เธอบอกว่าเล่มละหนึ่งร้อยใบนะเท่ากับว่าสี่เล่มจะเป็นสี่ร้อยใบนะคุณผู้ชม
แล้วขายในราคาเล่มละ เก้าพัน บาท เท่ากับว่าเธอจ่ายเงินไปทั้งหมด สามหมื่นหกพัน บาท
ตกราคาลอตเตอรี่หนึ่งใบจะตกเก้าสิบบาทคุณคิงครับ
เธอบอกว่าเธอแบ่งหนึ่งเล่มเอาไว้ขายเองอยู่ในจังหวัดขอนแก่นนั่นแหละ
แต่ทีนี้พี่สาวพี่สาวก็อยากจะขายเหมือนกันแต่พี่สาวอยู่กรุงเทพ
เธอก็เลยเอาสามเล่มที่เหลือเนี่ยส่งไปให้พี่สาว
แต่ปรากฏพี่จับดูปุ๊บโอ้โหพี่บอกเลย มันผิดปกติ ฝั่งซ้ายของพี่นี่คือจีนเนาะ
เนื้อสัมผัสของไอ้สลากลอตเตอรี่เนี่ยมันแปลก
ผิวกระดาษมันดูหยาบมันไม่ลื่น
คือเธอบอกว่าถ้าของจริงมันจะหยาบมันจะไม่ลื่น
พอเอาไปตรวจสอบแล้วไปถึงกองสลากเลยนะ
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ยืนยันชัดเจนว่าปลอมทั้งหมดค่ะคุณคิง
นางสาวบีนะคะเธอบอกว่าและที่สำคัญมีลูกค้าซื้อไปแล้วอะดิ
เป็นเลขที่ลงท้าย เก้าศูนย์ ตอนนี้เธออยากรับผิดชอบ
ขอให้ลูกค้าเอามาคืนนะคะยินดีชดใช้เงินเต็มจำนวน

แล้วถ้าเกิดว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
สุดท้ายมันก็จะขึ้นรางวัลไม่ได้อีกอยู่ดีเพราะมันปลอม
พี่สาวไปแจ้งความไว้แล้วนะคะที่สพรัฐนาธิเบศค่ะ
ลูกค้าซื้อไปแล้วถึงยี่สิบสามใบ
และจะเป็นเลขชุดที่ลงท้ายด้วย เก้าศูนย์ เหมือนกันค่ะ
ส่วนคนที่เป็นมิจฉาชีพผู้ชายเธอบอกว่าเหมือนกับว่ามีการโทรติดต่อไป
แล้วให้ลูกสาวรับโทรศัพท์แทนแล้วอ้างแบบนี้
ยังคงอ้างว่าเป็นของจริงค่ะ

เอาไว้แค่ร้อยใบปุ๊บ พี่เอาออกขายวันหนึ่ง
ออกขายวันหนึ่งซึ่งซึ่งพี่ขายวันนั้นอะ
ขายเลขมันเป็นเลขชุดชุดชุดหนึ่งเท่ากับสองใบ
ที่ขายออกไปชุดหนึ่งซึ่งเป็นเลขที่ลงท้ายด้วยเก้าศูนย์
ตอนนี้พี่พยายามตามหาคนที่ซื้ออยู่
ก็คือจะรับผิดชอบจะจะขอคืนแล้วก็จะชดใช้เงินคืนเขา
กลัวมันมีปัญหาว่าเขาถูกรางวัลแล้วมันขึ้นเงินรางวัลไม่ได้
คุณบีเธอก็เป็นห่วงลูกค้านะเธอก็ออกมาคือแสดงชัดเจนว่าเธอไม่ได้หลอกนะเธอโดนหลอกมาอีกทีนึง
ส่วนทางด้านของเจ๊พินล่ะเธอเป็นแม่ค้าสลากรายใหญ่
คุณยุพินตาปราบหรือว่าเจ๊พินเนี่ยไปคุยกันหน่อย
อยู่ในตลาดบ้านนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
บอกแบบนี้บอกเฮ้ยเพิ่งรู้ข่าวนี้นะตกใจจริงนะ
จริงเจ๊ขายมานานกว่าสิบปีแล้วนะคุณนักข่าว
มันไม่เคยเกิดปัญหาแบบนี้เลยยอมรับเลยพอมันมีข่าวออกไป
ปรากฏว่าลูกค้าไม่มั่นใจแล้วที่จะซื้อสลาก
บอกว่าถ้าซื้อสลากจากร้านเจ๊มั่นใจว่าเป็นของจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทุกใบแน่นอนเคสนี้เดาว่าน่าจะเป็นพวกมิจฉาชีพในแฝงตัวมา
แล้วอาจจะอ้างว่ามีโคต้าจากกองสลากอย่าทำแบบนี้เลย

คดีนี้เท่ากับว่ามันต้องแบ่งออกเป็นสองพื้นที่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะก็คือสพรัฐนาธิเบศเนี่ยสามร้อยใบที่เธอบอกว่าพี่สาวไปแจ้งความแล้ว
ส่วนเธออยู่ในสพบ้านเป็ดก็ไปแจ้งความเหมือนกันหนึ่งร้อยใบ
เดี๋ยวจะต้องมีการสอบปากคำแล้วก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐาน
ออกหมายเรียกแล้วก็หมายจับตามขั้นตอนต่อไปแล้วค่ะ
อย่าทำเลยเนอะ แรกรับรองว่าดังแน่นอน